มากันที่คู่รักคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะปั๊บโปเตโต้ค่ะ
ตอนนี้นะคะหลายคนรู้เลยนะคะกำลังคบกับสาวนอกวงการอยู่อย่างน้องใบเตยค่ะ
สุวพิษนะคะเราจะเห็นความหวานผ่านอินสตาแกรมอยู่กันบ่อยนะ
พาไปเที่ยวกันบ่อยทีเดียวค่ะคุณล่าสุดฝ่ายชายเอ่ยปากผ่านสื่อมาแล้วนะว่า
อีกสองปีเตรียมแต่งแน่นอนครับแหมงานนี้ไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
หรือว่าจะแอบซุ่มเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวอย่างไรเดี๋ยวไปฟังสาวใบเตยค่ะ
เราก็บอกว่าก็ เขินก็
ก็ตามที่พี่ป๊อปเขาให้สัมภาษณ์
อาจจะอีกสองปีก็มีการเกิดกันบ้าง
แต่ก็แบบยังไม่ได้คุยเป็นจริงจังกิจจาลักษณะอะไรอย่างนี้
เตยใส่ชุดเจ้าสาวนี่คิดภาพตัวเองออกไหม?

ปีเนาะ ก็
ก็ถ้าพร้อมสองปีตอนนั้นก็โอเค

ทางด้านฝ่ายชายพี่ปั๊บนะคะก็ประกาศออกสื่อไกลเหมือนกันว่า

บอกเลยว่าทั้งคู่ห่างกันสิบเอ็ดปีคุณ

แต่ว่าความรักครั้งนี้อายุไม่ใช่ปัญหานะจ๊ะ
ถ้าแต่งเมื่อไหร่ได้เลิกบอกบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะพี่